หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ
เหตุที่มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
พรากชีวิตนักศึกษาแพทย์นะครับ
บัสพยาบาลก็คือรถบัสของคณะพยาบาล
โค้งแบบนั้นเมื่อกี้เราสามคนในปุ้ยร้องกรี๊ดเลยตอนปิดเบรก
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยเนอะ

ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยท่านให้ความสำคัญกับครอบครัวมากนะ

ของงดสัญจรหนึ่งวันนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้ก่อน

ท่านเป็นประธานการมอบโลกประกาศเกียรติคุณ
ให้กับแม่ตัวอย่างของกรุงเทพมหานคร

คัดมาเขตละคนเขตละคนเป็นตัวแทนของคุณแม่
คุณชาติชาติพูดถึงครอบครัวแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
ครอบครัวเป็นหน่วยย่อยที่สุดของเมือง
ถ้าครอบครัวเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็งเขตเข้มแข็ง
สุดท้ายเมืองจะเข้มแข็งครับ
ทุกอย่างเริ่มจากสิ่งเล็กที่เรียกว่าครอบครัว
เมืองจะเข้มแข็งต้องเริ่มจากมีครอบครัวที่เข้มแข็ง

ระหว่างนั้นนักข่าวถามถามบอกว่า
อาจารย์อาจารย์ วันแม่เนี่ย
อาจารย์จะทำอะไรกับคุณแม่ครับทำอะไรให้คุณแม่ครับ

วันแม่แห่งชาติของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
จะมีกิจกรรมอะไรที่จะทำกับครอบครัวไหมคะ ก็เห็นไม่
พี่ชายเขาไลน์มาว่าแม่อยากกินหมูกระทะ
แต่ว่าคงไม่ได้ไปกินที่ร้านหรอก

แต่วันอาทิตย์นะผมก็นัดวันอาทิตย์เที่ยง

ว่าวันอาทิตย์เพลินเราหยุด

ผู้ว่าสัญจรเพราะว่าเราจะให้เผื่อข้าราชการเขตจะพาคุณคุณแม่ไปเที่ยวไกลๆกันก็เลยไม่อยากรบกวนเขาก็เลยหยุดเพราะว่าเป็น long weekend นั่น
นะ เออน่ารักนะ กินหมูกระทะ

ท่านผู้ว่ากอทมก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ

จริงแล้วคุณชาติชาติมีงานทำบุญตักบาทวันแม่แต่เช้า

นี่คุณผู้ชมตรงนี้อยากให้ดูอยากให้ฟัง
ท่านเริ่มวิ่งจากเสาชิงช้าผ่านถนนเข้าสาร

โอ้โหตอนวิ่งถนนเข้าสารนะทำไมท่านทำไมอะ
กัญชาลอยตลอดเลย
กัญชาลอยเตะจมูกท่านตลอดเลย

ตรงนี้มันจะเป็นผลระยะยาวนะถ้าควบคุมไม่ดี
นี่เจอกับตัวเองเลย คือแม่
คือการวิ่งของท่านเห็นไหมท่านไม่ได้วิ่งซ้ำที่เดิม
คือท่านวิ่งไปสำรวจทำงานด้วยดูงานด้วย

ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้สำนักงานคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน

หลังเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พบว่า สถานะของท่านเนี่ยหย่า มีทรัพย์สินรวมกว่า สี่สิบสอง ล้านบาท
ไม่มีหนี้สินจำแนกทรัพย์สินมีอะไรบ้าง
อาทิมีเงินในบัญชีสิบบัญชีที่ดินหนึ่งแปลงรถยนต์สองคัน
พระเครื่องนะครับมีแค่สององค์แต่ขอโทษก๊อฟ สมเด็จจิตรลดา ครับ
โอ้โหหลวงปู่ทวดมีสององค์มูลค่ามหาศาล
รวมเป็นหลักล้านครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ปุ้ยไม่ต้องห่วงนะปุ้ยไม่ต้องห่วง
ปุ้ยติดดอยเนี่ยมีเพื่อนมีเพื่อนเป็นคุณชัชชาติหรือเปล่า
ไม่รู้เพราะว่าท่านมีเหรียญคลิปโตด้วย อ่านะฮะ คริปโตเหรอคะ
น่าจะติดดอยเป็นเพื่อนปุ้ยอยู่นะครับ เราคือเพื่อนกัน
แล้วคุณชาติชาติมีจักรยานสองคันนะครับก็รวมแล้วเนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ยหลักล้านนะฮะ
อืมอ่านี่แหละครับทรัพย์สินของคุณชัชชาตินะครับ แต่ดีอย่างหนึ่งคือไม่มีหนี้สินเลย
อ่านี่ไม่มีหนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ สบายใจ